ส่วนความคืบหน้าคดีนี้ครับผู้ชายที่ไปยิงเจ้าของร้านเสริมสวยเสียชีวิตนะครับ
ก็บอกว่าเขาเนี่ยบันดาลโทษะเพราะว่าเหมือนถูกหลอก
แล้วตอนนี้คือมาเรียกให้ออกมาคุยกันแล้วไม่ออกเขาก็เลยทำแบบนี้
นายปัญญานวมหอมครับอายุห้าสิบสี่ปีที่บุกไปยิงนางสาวจำเรียง
ฤทธิป้องอายุสี่สิบเจ็ดปีเจ้าของร้านเสริมสวยเสียชีวิตนะครับ
เหตุเกิดเมื่อเช้าวานนี้ที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ล่าสุดนายปัญญานี่ขอเข้ามอบตัวแล้วนะครับที่สภ.เมืองปราจีนบุรี
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุแต่แต่ตำรวจแสดงหมายจับก่อนนะฮะ
เบื้องต้นนายปัญญารับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
จากนั้นก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพระเบาะไผ่ท้องที่เกิดเหตุครับ
นางขวัญใจประถมอายุห้าสิบสองปีคนนี้เป็นคนรู้จักของนายปัญญา
เล่าบอกว่าปัญญาติดต่อมาตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว
ก็บอกให้ไปมอบตัวซะ คือในปัญญาเนี่ยเล่าให้คุณขวัญใจฟังบอกว่า
ตัวในปัญญาเนี่ยเหมือนถูกหลอกอะโดนหลอกนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ เอาเงินนะไปไปให้ผู้ตาย
แล้วพอกลับออกมานะครับก็นะครับผู้ตายบอกเลิก
เขาก็แม่เลิกเพราะอะไรเลิกเพราะคุณมีครอบครัวแล้วไง
ก็เลยวนกลับมาบอกให้เปิดประตูมาเคลียร์กันซิ
แต่ผู้ตายไม่เปิดเขาเลยเข้าไปยิงครับ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องของการ หลอกหลอกเขาอะไรอย่างนี้
หลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าถามเขาเขาบอก
มันเป็นการบันดาลโทษะเพราะว่าไม่ได้เปิดประตูต้อนรับ
เช้าวันที่เกิดเหตุเขาเอาตังค์มาให้ผู้หญิงสองหมื่น
แล้วพอกลับไปปุ๊บผู้หญิงเขาก็คิดว่า
เขาผู้ชายมีครอบครัวแล้วเขาก็เลยอยากจะปีกตัวออก
เนี่ยแล้วก็แกก็เลยกลับไปอีกพอกลับไปปุ๊บเนี่ย
ผู้หญิงก็ไม่ได้เปิดประตูแกก็ให้เปิดประตูมาเคลียร์

วันนี้ญาติของผู้ตายนะครับนิมนต์พระสงฆ์สี่รูปครับ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ร้านเสริมสวยที่เกิดเหตุ
แล้วก็เก็บข้าวของเครื่องใช้ไปนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่วัดบางคูก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับ
พี่สาวของผู้ตายเล่าบอกว่าเดือนก่อนนายปัญญา
เตะหน้าอกน้องสาวแล้วก็มาขอโทษเธอนะครับ
ก็เลยบอกไปว่านะครับกลับไปอยู่กับลูกกับเมียเถอะนะ
แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
แล้วก็จะไม่ให้มาขอขมาศพครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีปืนไม่ได้ความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธไปในทางสาธารณะ
ยิงปืนโดยใช้เหตุบุกรุกเคหสถานและทำให้เสียทรัพย์ครับ